และที่สำคัญ ใครที่อยากมีความสุขกว่านั้นดิฉันจะพาไปหาอะไรอร่อยๆทาน ยังไง

มีแต่ของกินน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันค่ะ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวเรือมาให้ทานอีกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบุฟเฟ่
ใครที่อยากกินเยอะต้องไปเลยร้านนี้เพราะว่าห้าสิบเก้าบาท
คุณกินได้เท่าไหร่ก็ได้กินเอาอิ่มอะกินจนกว่าจะอิ่มกินจนกว่าจะกินไม่ไหวกินจนกว่าลูกชิ้นจะหมด
กินจนกว่าจะเหนื่อยกินเข้าไปกินไม่อั้นห้าสิบเก้าบาท
โอ้ตายแล้วห้าสิบเก้าบาทมาสักร้อยคนนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ

เดี๋ยวพาไปนะคะไปร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกลำแม่สงบ
อยู่ที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ใครที่มาร้านนี้บอกเลยนะพกเงินมาไม่ถึงร้อย
แต่อิ่มอร่อยกลับไปนอนตีพุงแน่นอน

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบบุฟเฟ่
กินเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเพียงห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ส่วนเรื่องรสชาติไม่ต้องพูดถึงไม่เด็ดจริง
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณ

เป็นร้านของนายวรากุลกุลนินหรือเรียกสั้นว่าพี่หมู

ก๋วยเตี๋ยวเรือมาสิบปีแล้วนะ
ร้านนี้เป็นสาขาที่สองแล้วด้วยค่ะ
ตัวเองอยากจะเปลี่ยนอะไรใหม่ให้กับชีวิต
ก็เลยอะก๋วยเตี๋ยวทั่วไปธรรมดา
มันก็ ดูไม่ตื่นเต้นไม่ดูไม่มีอะไรแปลกใหม่
ก็เลยเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบบุฟเฟ่ขึ้นมาแล้วกัน

เพื่อสร้างความแตกต่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไป
สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยก็ได้มาจากคุณแม่
เคล็ดลับนะพี่หมูเขาแอบกระซิบนะ
กระซิบเบามากเลยพี่หมูเขาบอกดิฉันว่า
เคล็ดลับอยู่ที่ อะไรฮะ โอ้นี่ไงเบาเบาจริง
เบาจนไม่ได้ยินคุณผู้ชมเขาก็ไม่ได้ยิน
พี่หมูเขากระซิบคุณแต่คุณพูดดังได้
ดิฉันพูดบอกได้นะพี่หมูบอกว่าเคล็ดลับความอร่อยเนี่ย
อยู่ที่น้ำซุปกระดูกหมู
เขาต้มเขาเคี่ยวนานกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเลยนะคะ
ส่วนเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวต่างทางร้านเขาผลิตเอง
ทำเองแบบสดใหม่วันต่อวันเลยจ้า
ซึ่งตั้งแต่เปิดบริการมาเนี่ยนะคะ
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
การันตีความอร่อยจากยอดที่ขายได้วันหนึ่ง

ถูกต้องเฉลี่ยรายได้อยู่ที่หลักหมื่นต่อวันนะคะ
ว้าวชามเขาซ้อนกันแต่ละโตสิครับยังกับคอนโด
โต๊ะนึงทานกี่ถ้วยกี่ชามก็ว่ากันไปนะ
แต่ห้าสิบเก้าบาทต่อหัวเท่านั้นเอง

สำหรับใครที่อยากจะไปชิมความอร่อยแบบนี้
แถมกินได้ไม่อั้นแบบจุใจ
แนะนำนะคะให้ไปกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกลำแม่สงบ
สาขาสองอำเภอสะดาวจังหวัดทรงคลา
ร้านเนี่ยจะเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
หยุดทุกวันจันทร์นะ
จันทร์ไปปุ๊บไม่ได้กินร้านหยุดนะ
ใช่ค่ะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไปได้หมดเลยนะคะ
แอบกระซิบต่ออีกว่า รีบๆหน่อย ว่า

รีบหน่อยเพราะว่าบางวันเนี่ยเปิดไม่ถึงบ่ายสองหมดแล้ว

จริงอะไรจริงร้านนี้ขายดีจริง
หรือว่าคุณผู้ชมจะโทรไปสอบถามว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ก็หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้นะคะ

พูดตรงกันเลยดัง
ศูนย์ หก ห้า สาม เก้า ห้า หก สี่ หก สาม ครับโทร

บอกดังเลยแบบนี้ถ้ามีของดีของอร่อยอะ

เอออร่อยดี

ไปกินเลยให้คุณชนะเลี้ยง

อย่าบอกใครนะว่าดิฉันมาบอก

รู้หมดนะรู้ทั้งประเทศแล้ว